เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
สีเขียวคล้ายกันแต่คนละบริษัท คนหนึ่งเขานั่งพักอยู่ ค่ะ
อีกคนนึงตัวใหญ่มากสวมหมวกกันน็อกเดินปี่เข้าไป

คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยจะมีคนหนึ่งเขานั่งอยู่นะ
นี่โอ้โหตบหัวแล้ว
นี่ฮะต่อยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ
แล้วประเด็นคือปิดบังใบหน้ามาแล้วพาพวกมาด้วย ค่ะ
อีกคนนึงเขาก็นั่งอยู่เฉยพักอยู่นะครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะเสื้อเขียวเหมือนกันแต่ว่าคนละบริษัทนะครับ
ก็คงจะเดาออกว่าเป็นบริษัทไหน
จริงแล้วคลิปนี้มันสักสองนาทีเสร็จได้
แล้วก็บอกว่ามันเป็นภาพของพนักงานส่งอาหารบริษัทหนึ่ง
เป็นผู้ชายกลุ่มที่เขาเดินเข้ามามีสักสี่ห้าคน
รุมทำร้ายไปชกเอาหมวกกันน็อกตีไปถีบที่หน้าหนุ่มพนักงาน
หนึ่งคนที่นั่งอยู่ในจุดเกิดเหตุ ค่ะ
แล้วพอเขาทำเสร็จปุ๊บ ก็หลบหนีออกไป
ยกพวกกันมานี่ฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
แหมฝ่ายคนเดียวจะไปสู้ยังไงเนอะ เออเขามากันตั้งหลายคน นั่นน่ะสิ

ก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะเขาบอกว่าเอ๊
เราควรจะมีวิธีการลงโทษผู้ก่อเหตุให้มันให้มันหนักกว่านี้ดีไหม
อย่ามาทำตัวเป็นพวกมากแล้วก็นักเลงพากันไปทำร้ายใครดีหรือเปล่า
แนะนำให้ผู้เสียหายนะครับเห็นคลิปนี้แล้วเอาไปแจ้งความซะ
แล้วบอกมาว่าใครเป็นคนทำนะฮะบางคนก็บอกว่า
คนตัวใหญ่กลัวโดนสวนหรือเปล่าทำไมไม่ยอมถอดหมวกออกล่ะ
ไปถึงทำคนตัวเล็กกว่าแบบนี้ นะฮะต่อมาทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป ค่ะ
จุดเกิดเหตุมันเป็นสารามริมทางบริเวณแยกอุทัย
ตะบนสามเรือนอำเภอบางประกงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขออภัยอำเภอบางปะอินนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือจุดนี้มันเป็นจุดที่รายเดอร์จะไปนั่งพักกัน

พวกใครพวกมันบริษัทใครบริษัทมันแหละครับ
ก็ไปถามพอจะมีคนรู้บ้างว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

คนเจ็บก็ใส่เสื้อรายเดอร์ของบริษัทหนึ่ง
ผู้ที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยนะฮะเขาชื่อเล่นคือในบิ๊กอายุสามสิบปี
จริงแล้วเนี่ยบิ๊กเนี่ยก็จะรับออเดอร์อยู่แถวนี้เป็นประจำ

ก็จะมีอีกหลายคนที่นั่งพักกันอยู่บริษัทเดียวกัน
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปทำร้ายร่างกาย
คือสาเหตุน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนคือมีเรื่องจากที่อื่นมาก่อน
แล้วก็มาไก่เกลี่ยกันเคลียร์กันให้จบด้วยวิธีการแบบนี้
พอเคลียร์ปุ๊บต่อยปุ๊บกระทืบปุ๊บถือว่าจบแล้วแยกย้ายกันไป

แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้บาดเจ็บนั้นจะไปแจ้งความเอาผิดคนที่มาทำร้ายเขาหรือเปล่านะครับ
สาเหตุอะไรไม่รู้แหละแต่ภาพเนี่ยชัดเจนว่าเดิน เข้ามาแล้วก็เข้าไปทำร้าย เขาก่อนนะคะ อืม ถูกต้องครับ